ไปดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่เทศบาลตำบลเวียงเทิงจังหวัดเชียงรายหน่อย
งานนี้ต้องวิ่งกันวุ่นเลยเพราะว่าเจอเจ้าตัวนี้
มันประงงหัวแล้วนะเด็ดเดี๋ยวเดี๋ยวลำโต้เลยนะเด็ดเด็ดนี่ฮะมันประงงหัวลำคอลำโต้แล้วนะ ใช่ไม่เดียกอะ
เอ็ดเนาะ

เจองูจงอางไงคะ
ใครจะไปจับงูมันแผ่แม่

มันกำลังดุร้ายเลยทีเดียวก็ต่อสู้กันไปสิคะ
ระหว่างเจ้าหน้าที่เทศบาลตะมนต์เวียงเทิง
หัวหน้างานป้องกัน เทศบาลตะมนต์เวียงเถิงนะคะ
ก็บอกว่าหลังจากที่ได้รับแจ้งจากเวรกะดึกที่เฝ้าอาคารสำนักงานเนี่ยว่า
เจองูมันกำลังเลื้อยอยู่ในอาคารก็เลยรีบบึงมาเพื่อจับงู
แต่มันไม่ได้ง่ายเพราะว่างูจงอางตัวนี้
มันทำไมนะมันทำไมขออีกทีได้ไหม

ก็มันแผ่แม่เบี้ยคุณจะมาลีลาทำไม

แค่นี้ยังน่ากลัวไม่พอเหรอ
ใช้เวลาถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ

แล้วก็วัดขนาดได้ สามจุดแปด เมตร
แต่ชาวบ้านเขามองอีกแง่มุมหนึ่ง

เขามองว่างูจงอางตัวนี้เป็นงูเจ้าที่
เพราะที่ผ่านมาไม่เคยเจอมาก่อนเลย

สาม เมตรกว่าเกือบ สี่ เมตรถือว่าใหญ่นะ
อืมเป็นงูจงอางด้วยเนอะ

ไม่ว่าจะเป็นงูประเภทไหนอะไรก็ตามมันก็อันตราย
จริงเกิดมันหิวมาเดี๋ยวเราไปเหยียบมันโดยบังเอิญ

ก็เป็นว่าจดเบอร์โทรศัพท์พี่กู้ภัย

คุณเชื่อไหมช่วงนี้ฝนมันตกใช่ไหม
แล้วผมเนี่ยเวลาจะเปิดออกจากบ้านเช้า
ประตู เปิดออกจากบ้านตัวเอง

ผมกลัวบางทีงูมันจะมาอยู่ตรงหน้าบ้านตรงรองเท้า

งูมันยังอยู่นั่นแหละ รอบคอบดีใช้ได้